ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์เรื่องราวที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า
มีวิญญาณมีผีมีทั้งผีเปรตผีนั่งบนโรงศพ
ที่วัดมะพร้าวสูงที่อุทัยธานีที่มีชาวบ้านเขาขับรถไปใช่ไหม
หันหลังไปเห็นผีวิ่งตามสักพักหนึ่งแลบลิ้นปิ้นตาอยู่ข้างขวาเนี่ยคุณผู้ชม
ถึงมือหมอปลามือปราบสัมภเวษีพานักข่าวไปพิสูจน์ตอนเที่ยงคืน
ไปดูสิจะเห็นตามคำบอกเล่าของชาวบ้านหรือเปล่า
คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันว่าเจอไหมนะฮะ
นักข่าวเราไปเลยไปกลางวันมันมันไม่เห็นหรอก

ชาวบ้านบอกว่าต้องหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวจะมีความเฮียนมีวิญญาณออกมานะฮะ

ถนนทางโค้งวัดมะพร้าวสูงที่อำเภอหนองฉางที่อุทัยธานี
นี่นักข่าวเราก็ไปกับหมอปลานะฮะ
เมื่อคืนเนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวสีนัดทีมข่าวเราลงพื้นที่ไป อ้าววันพระด้วยไงเออเมื่อคืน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

ตรงจุดนี้ที่คนโพสต์เขาบอกว่าเจอผีไล่กวดเช่นกัน
ตรงนี้มันมืดมากนะฮะไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียว
หมอปลาก็พยายามสัมผัสดูสิมีวิญญาณไหมมีอะไรไหม
แต่ก็ไม่เจออะไรคุณผู้ชมไม่หาวไม่อาเจียน
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามหมอปลานะเวลาเขาสัมผัสได้
เขาจะมีการเห่าเหมือนจะสำรอกเหมือนจะอาเจียนอะไรแบบนี้
ก็คือไม่มีเลยนะฮะจนกระทั่งเดินไปถึงสองกิโลครึ่งครับ
ไปถึงสะพานเด่นรังซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการร่ำลือกันว่า
สะพานนี้มีคนไปเจอผู้หญิงชอบไปนั่งอยู่หัวสะพานนะ
นั่งยองอยู่เนี่ยหมอปลาเดินเข้าไปรอบสะพาน
มันก็ยังว่างเปล่าหมอปลาก็สัมผัสอะไรไม่ได้
ก่อนจะไปเจอมีคนเอาของเส้นไหว้ไปวางไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอาไว้
หมอปลาก็เดินไปเหยียบของไหว้นะเหมือนท้าทาย
เอาเหยียบดูสิวิญญาณผีจะมีไหมถ้ามีจริงให้ออกมาอย่างนี้เลยนะ
ไม่เพียงแต่ใช้เท้าเหยียบนะฮะหมอปลายกน้ำที่มีคนเอาไปเส้นไหว้
ผีเนี่ยไปดื่มกินเองซะด้วยแล้วก็บ้วนลงไปในข้าวของที่มีคนไปเส้นไหว้เนี่ย
ไม่เกรงกลัวอาถรรพ์วิญญาณใดทั้งสิ้น คุณผู้ชมอย่าทำตามนะ
น้องเยาวชนคิดจะไปลองของแบบนี้อย่าไปทำตามอันนี้หมอปลาเขาก็มีความรู้มีทักษะ
มีความสามารถมีของพอสมควรถึงทำแบบนี้ได้นะฮะ จากหัวสะพาน อ่า
ทีมงานก็เดินต่อไปตามเส้นทางที่มีคนบอกว่าเจอผีเนี่ยก็ยังไม่เจอ
นะผ่านจุดไหนก็มีคนเอาของเส้นไหว้ไปวางเอาไว้หมอปลาก็หยิบขึ้นมากิน
ท้าทายวิญญาณตลอดทางสองกิโลนี้จนกระทั่งเดินไปถึงจุดสุดท้ายคุณผู้ชม
คือที่บริเวณข้างกำแพงวัดมะพร้าวสูงที่มีพระท่านเคยบอกว่าเจอผีเปรต
ตัวสูงสูงชะลูดเนี่ยยืนอยู่นะหมอปลาก็บอกว่าโอ้สัมผัสอะไรไม่ได้
สัมผัสไม่ได้ถึงดวงวิญญาณใดทั้งสิ้น พร้อมยืนยันด้วยว่าดวงจิตสัมผัสของหมอปลาเนี่ย
ถ้ามีผีจริงเนี่ยมันต้องมีอาการหาบ้างจะอ้วกบ้างสำรอกบ้าง
แต่การพิสูจน์ครั้งนี้ไม่เห็นไม่เจออะไรเลยนะฮะ
ก็เลยเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่าเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมาให้มันดูน่ากลัว
แต่งเสริมเติมไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบหมอปลาพูดนะฮะณจุดนี้ยืนยัน
หมอปลาเขายืนยันกับทีมข่าวว่าไม่มีผีแม้แต่ตนเดียว

ชาวบ้านก็เห็นพระท่านก็เห็น วิ่งแลบลิ้นปิ้นตาใส่อันนี้ก็เป็นความเชื่อ